มาดูวงจรปิดนี้หน่อยจับภาพของโจรสไปเดอร์แมน
ที่ว่าสไปเดอร์แมนเพราะชอบปีน
แล้วก็ชอบทะลุฝ้าลงมา
พอทะลุฝ้าลงมาขโมยไปหมดทุกอย่างเลย
แล้วดูให้ดีนะมือเขาถือมีดยาวไว้ด้วยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่ว่าเป็นสไปเดอร์แมน
เพราะกำลังจะปีนป่ายลงมาแล้วจ้านี่ฮะ
ลงมาแล้วนะครับนี่เป็นสไปเดอร์แมน
พอมาถึงข้างล่างแล้วก็เป็นโจรดีนี่แหละคุณนะ
เพราะว่ามาขโมยของจากร้านค้า
ของพ่อค้าแม่ค้าไปหมดเลยนะฮะ

เป็นชายต่างด้าวอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

แต่งตัวมิดชิดสวมแม้แต่เดี๋ยวดูมือ
นี่ดูนะมือขวาเห็นไหมฮะ

ไม่รู้ว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะเจาะทะลุฝ้าหรือเปล่า
หรือว่าเผื่อเจอใครจะทำร้ายหรือเปล่า

เกิดเจ้าของเจ้าเขิงมาเนี่ยแล้วมาเจอพอดีเนี่ย
เจอโจรใช้เอามีดเสียบได้นะฮะนี่เขาพยายามลื้อของนะครับ
นาทีในการก่อเหตุในร้านนี้ครับ

รีบปีนเพดานมุดหนีออกหลังคาตามเดิมนะครับ
ตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสภแม่สอดฮะตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะ

นี่คุณมาดูลาดลาวไว้ก่อนแล้วนี่ที่เจาะฝ้าทะลุลงมา

เขาบอกว่างัดแผ่นหลังคาออกแบบมืออาชีพเลยนะ
ฝ้าเพดานจนเป็นรูขนาดใหญ่เอาตัวเข้ามาได้
แล้วก็โรยตัวลงมาขโมยของภายในร้าน

บอกช่วงนี้โจรอารวาสเหลือเกินนะฮะ

ไม่รู้ว่าใช่โจรสไปเดอร์แมนคนล่าสุดคนเดียวกันนี้หรือเปล่า
น่าตกใจคือเอาไปทุกอย่างเลยคุณ

เอาไก่สดของกินของใช้ทุกชนิด
ขาเหล็กตั้งร่มขนาดใหญ่
โซ่ล็อกกุญแจเอาไว้แล้วนะยังหายได้เลยนะครับ
เหนื่อยใจต้องหาวิธีในการป้องกันทรัพย์สินของตนเองนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าหัวขโมยรายนี้น่าจะทำเป็นแก๊งทำเป็นกลุ่ม
น่าจะเป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็ทำเป็นขบวนการเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้เพิ่มความถี่ในการตั้งจุดตรวจมากขึ้น
แล้วก็เร่งสืบสวนจับตัวโจรสไปเดอร์แมนรายนี้
หรือถ้าเป็นกลุ่มก็ต้องจับให้ได้ทั้งกลุ่มต่อไปนะครับ